ตรงโค้งที่จะขึ้นไปผูกผ้าค่ะ ครับ
เพื่อนหนูก็บอกว่าเขาหันไปเห็นยายคนนึงนั่งอยู่
ยายดูดวงอยากดูกับยายไหม
ระหว่างคุยเหมือนยังคุยได้ไม่ทันรู้เรื่องรู้ราวอะไรจบเลยค่ะ
ก็มีคนเรียกเพื่อนหนูก็เลยลุกขึ้นมาอ๋อ
ค่ะพอดีหนูไปดูดวงกับ

เขาก็ขับรถไปกับแฟนคนใหม่เขา
ก็ขับรถเพื่อที่จะไปส่งเขาที่บ้านค่ะ

แต่ระหว่างที่ส่งเสร็จเนี่ย
เพื่อนบ้านก็ออกมาบอกเพื่อนหนูว่า
เฮ้ยพี่เห็นเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคารถ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
และในค่ำคืนวันนี้มีความยินดีที่จะแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
ตอนนี้สถานีผีดุของเรานั้นเผลอแป๊บเดียว
ต้องบอกเลยนะครับว่าวันเวลานั้นช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วซะละเกิน

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับสถานีผีดุของเรา
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียวครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในค่ำคืนวันนี้เรายังคงอยู่กันในธีมรักหลอนลี้ลับ
กับทีมเทศกาลเดือนแห่งความรักในสถานีผีดุของเรา
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น
ไปติดตามรับชม พร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ในทีมรักหลอนในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันครับ
ยินดีต้อนรับน้องเฟิร์นพิสวัสดิมนต์ดำฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
เขาจะมาในโทนเสียงลักษณะแบบนี้

วันนี้ได้มีโอกาสเห็นหน้าค่าตากัน
แต่ครั้งนี้น้องเฟิร์นมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ
มาพร้อมกับเรื่องของที่มันเกี่ยวข้องกับพิษวาสพิษวาสเหมือนกัน

จริงจังอะไรเลย หลังจากนั้นค่ะที่ได้มีการคุยกัน
เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยถูกชะตากับพี่คนนี้จังเลย
โดยไม่รู้สาเหตุอย่างนี้หรอ ใช่ค่ะก็คือแบบเฮ้ย
ทำไมถึงอยากคุยกับคนคนนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า อืม
หน้าตาก็อาจจะไม่ได้แบบหล่อเหลาเอาการหรือ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ อืม
ไม่ได้เคยเจอกันมาก่อนด้วยซ้ำเขารู้สึกอยากคุยจังเลย
ก็คุยกันค่ะจนคุยกันได้ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์
พี่ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าอะเดี๋ยวจะมาหาที่หน้าโรงเรียนนะอืม
เผื่อที่จะแบบว่าไปกินไอติมไปอะไรกันหลังเลิกเรียน
เหมือนคู่รักคบกันใหม่ๆทั่วไป หลังจากที่ได้มาเจอกันเนี่ย ครับ
เพื่อนของหนูก็จะพาเพื่อนๆไปด้วยทุกครั้ง
ไม่ว่าพี่คนนี้เขาจะชวนไปไหนจะไปกินใกล้ไกล
เขาจะพาเพื่อนไปด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย
ครับ ค่ะแต่รู้สึกว่าแบบหุ้ยชอบชอบผู้ชายคนนี้จังเลย
ชอบพี่คนนี้จังเลยไม่รู้ทำไม หลังจากที่เขาได้ไปไปไปมามากันอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อแม่ก็ยังไม่ได้รับรู้เนอะก็เหมือนเด็กแอบคุยกันทั่วไป
แต่พอคุยกันได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ พ่อแม่เขาเริ่มรู้เรื่องละ
เริ่มแบบแบบนี้ไม่โอเคนะทำไมถึงไม่บอกพ่อกับแม่
แล้วพากันไปเนี่ยเขาก็กลัวอันตรายของลูกค่ะ ประมาณนี้
เพื่อนหนูก็ได้คุยกับพี่ผู้ชายคนนั้นอยู่ดีค่ะเขาชวนหนีเลย
เฮ้ย ใช่ทั้งทั้งที่เพิ่งคุยกันเองสองสามเดือน
ไม่ได้แบบว่ารู้จักลึกซึ้งหรือไม่มีอะไรลึกซึ้งเลยนะคะ
เป็นการคุยผ่านแชทแล้วก็เจอกันไม่กี่ครั้ง อืม
เพื่อนหนูตัดสินใจไปค่ะ เฮ้ยอันนี้น่าตกใจกว่า
ใช่ค่ะเพื่อนหนูบอกได้เย็นวันนั้นค่ะ

กับแม่พอทราบเรื่องก็คือเป็นเดือดเป็นร้อนใจแล้ว
ก็คิดกันว่าเดี๋ยวจะไปตามลูกกลับมา
แล้วเดี๋ยวจะย้ายสำมะโนครัวบ้านทุกอย่างเนี่ย
กลับมาที่จังหวัดชนบุรี ครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรื่องเกิดที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อะก็จะย้ายมาชนบุรีเพื่อหนีจากผู้ชายคนนี้
แล้วก็กะว่าเดี๋ยวเก็บของเสร็จเนี่ย
จะไปรับลูกแล้วพากันไปเลย อืม
หลังจากคืนนั้นค่ะคนเราหนีไปด้วยกันเนาะพี่แจ๊ค
เขาก็ควรที่จะไปอยู่ด้วยกันหรือไปกินข้าวไปอะไรก็ได้
หรือพาไปอยู่บ้านพี่ผู้ชายคนนั้นก็ได้ อืม
แต่พี่เขาเลือกที่จะพาเพื่อนหนูเนี่ยไปไว้ที่บ้านเพื่อนอีกคนนึง
โอ้ย แล้วเขาก็หายไปเลยทั้งคืน
เพื่อนหนูก็งงว่าเอ้ยคืออะไร
ทำไมพาเขามาอยู่ตรงนี้แบบงงๆก็งงไม่รู้เรื่องอะไร
เด็กอะค่ะก็แบบเอ๊ะทำยังไงดีแต่ก็ไม่ได้ติดต่อหาพ่อกับแม่หรืออะไร
โทรศัพท์ตอนนั้นก็คือเหมือนทิ้งไว้บ้านเลยทิ้งทุกอย่างไว้บ้านเลย

หลังจากตอนเช้าค่ะที่พ่อกับแม่ได้พยายามตามหา
ก็ยังหาไม่เจอแต่อยู่ดีพี่ผู้ชายคนนี้ก็มารับเพื่อนหนู
แล้วเอาเพื่อนหนูไปส่งที่หน้าบ้านแล้ว ก็ขับออกไปเลย เอา
เดี๋ยวนะ วันดีคืนดีมาชวนกันไปหนีไปด้วยกัน

หนีไปด้วยกันไม่ได้ทำอะไร เอาเพื่อนหนูเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนอีกคนนึง แล้วตัวผู้ชายไปไหนก็ไม่รู้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วอยู่ก็กลับมารับแล้วก็เอามาส่งที่บ้านแล้วก็หายไป
เป็นความงงในงงในงงอีกทีนึงซึ่งตอนนั้นเพื่อนก็คือพอลงถึงบ้านเนี่ย
พ่อแม่เห็นก็คือรีบพาตัวไปที่ชลบุรีเลยเพื่อที่จะหนีให้ห่างจากผู้ชายคนนั้น
ก็เปลี่ยนโทรศัพท์ค่ะเปลี่ยนเฟซบุ๊กเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อให้ขาดการติดต่อกัน
เพราะรู้แล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าไม่ได้มาดีแล้วจะมาชวนกันหนีแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
หลังจากที่เพื่อนได้มาอยู่ชนบุรีก็ขึ้นมปลายค่ะก็เลยได้มารู้จักกับหนู
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนูก็อยู่โรงเรียนนี้มานานแล้วเขาก็เลยย้ายมาเพื่อนเนี่ยย้ายมาอยู่ใกล้ๆบ้านหนู
แม่ของเพื่อนก็เลยเหมือนฝากไว้กับหนูว่าเออช่วยช่วยดูลูกแม่หน่อยนะ
เพราะว่าหนูเนี่ยเหมือนอยู่ในโรงเรียนนี้มานานแล้วก็เป็นหัวหน้าห้องในตอนนั้นค่ะ
เขาก็เลยแบบเออเห็นเป็นเด็กดีก็ฝากดูลูกแม่หน่อยนะ

หลังจากนั้นเพื่อนก็เริ่มเล่าเรื่องผู้ชายคนนี้ให้ฟังว่าเนี่ย
มันเป็นความรักเหมือนสั้นๆแต่ทำไมเขาถึงจำผู้ชายคนนี้ได้มากขนาดนี้ก็ไม่รู้
พูดถึงแบบแทบทุกวันเลยค่ะพี่แจ๊ค
หมายถึงว่าตอนที่เขามารู้จักเฟิร์น เขาก็ยังพูดถึงผู้ชายคนนี้อยู่ตลอด ใช่ ใช่
ทั้งที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะขาดการติดต่อกันไปเลย
เพื่อนก็เล่าแบบนี้แทบจะทุกวันหรือแบบเว้นวันได้เลย
หนูก็เริ่มแบบเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครอยากเห็นหน้าจังเลยอยากรู้จักจังเลย
วันดีคืนดีเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเขาติดต่อกลับมา
เขาเหมือนหาเฟสของเพื่อนเนี่ยเจอ
หนูก็เลยแนะนำว่าแบบเอ้ยไม่ดีมั้งถ้าแบบมันจบไม่สวยอย่างนี้
แล้วเขาก็จบแบบไม่ขาดด้วยคืออยู่ดีๆก็เอาเราไปแล้วเอาเรามากลับบ้านคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วเราช่วงนั้นวัยรุ่นด้วยมันก็อันตราย
หนูก็เลยบอกเพื่อนว่าเอ้ยอย่างถ้าแบบว่าอยากจะหาใครที่แบบดีๆสักคนก็หาที่ดีไปเลยอะไร ประมาณนี้ ค่ะ อืมอืม
หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปเขาก็เหมือนติดต่อมาแค่แบบเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้แบบว่ามีท่าทีที่จะกลับมาจีบหรือว่ามาสารสัมพันธ์ต่อ
เพื่อนหนูก็ได้เจอกับพี่ผู้ชายอีกคนนึงเป็นพี่ผู้ชายคนที่สอง
ซึ่งพี่ผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าดีมากๆค่ะ
เขาจะเข้าหาทางพ่อกับแม่ แล้วก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอด
มาหาที่บ้านซื้อของมาให้หรือแบบทำเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายที่ดีคนนึงเลยอะค่ะ
เขาก็ได้ทำการ คบกันจนถึงมหกระหว่างทางที่คบเนี่ยค่ะ
พี่ผู้ชายคนที่หนึ่งเขาเหมือนเริ่มรับรู้ว่าเพื่อนหนูมีแฟน
ก็เริ่มที่จะมาก่อกวนเหมือนแบบเหมือนอยากได้คืนประมาณนี้ค่ะ
ว่าแบบทักมาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วตอนตอนนี้คบกับคนนั้นเป็นยังไง
อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนหนูก็แบบมีความหวั่นไหวอยู่บ้าง
แต่ก็ยังคิดได้ว่าคนที่อยู่ด้วยเนี่ยก็คือดีอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้มีการตอบกลับแบบในเชิงของการแอบคุยกันนะคะ
ทุกครั้งที่เขาทักมาเขาก็จะมาปรึกษาพ่อแม่คือปรึกษาทุกคนเลยค่ะว่า
เนี่ยเขาทักมาอีกแล้วเขาติดต่อกลับมาอีกแล้ว
หรือวันดีคืนดีอยู่ๆก็โทรเข้ามือถือมาได้โดยที่รู้เบอร์ได้ยังไง
อยู่ก็อยู่คนละจังหวัดไม่รู้ว่าไปสืบเสาะหายังไง

หลังจากที่จบมหกจบมปลายเนี่ยก็แยกย้ายกัน
หนูก็ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยในชลบุรี
แต่เพื่อนเนี่ยดันได้กลับไปเรียนที่สมุทรปาการ อืม
หลังจากที่ได้ไปเรียนที่สมุทรปาการเนี่ยก็เหมือนความใกล้ชิดอะค่ะพี่แจ๊ค
พอเขารู้แล้วว่าเพื่อนหนูไปอยู่ใกล้ขึ้น
เขาก็เริ่มเอาตัวเขาเข้าไปอยู่ใกล้เพื่อนหนูมากขึ้น
ไปหาที่หน้าหอบ้างไปหาที่โรงเรียนบ้าง
ไปที่วิทไลบ้างเพื่อให้เห็นหน้า
พยายามทักหาพยายามโทรหาอยู่ตลอดเวลา
แล้วด้วยความผู้หญิงแหละค่ะถ้ามองเป็นกลางก็คือหวั่นไหวเนอะ
แบบคนก็เคยรักกันหรือว่าเคยคือเหมือนเป็นผู้ชายคนแรกที่รู้สึกดีๆด้วยประมาณนี้ค่ะ
เขาก็ขาดการติดต่อกับหนูไปช่วงระยะหนึ่งเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าขาดการติดต่อไปแบบ แบบไม่ได้คุยกันเลยทั้งที่สนิทกันมาก
หนูก็เออเราก็โตขึ้นเนอะสังคมใหม่ก็มีแยกกันบ้าง
หลังจากนั้นก็มาทราบข่าวจากพี่ผู้ชายค่ะ
คนที่สองว่าเออเพื่อนเนี่ยได้เลิกลากันแล้วนะ
เพราะว่าเหมือนเขาจะกลับไปคุยกับผู้ชายคนแรก
เพราะว่าเหมือนแบบเขาก็คุยกันตรงว่าอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกเขาที่
คนดีอะค่ะมันไม่ใช่คนที่เรารักอะเนาะ
เขาก็เลยเลือกที่จะกลับไปหาคนแรกที่เขารู้สึกว่ารักดีกว่า
หลังจากที่กลับไปคบกับผู้ชายคนที่หนึ่งคนนี้ค่ะ
มันก็เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นตลอด
เหมือนระหว่างที่เขาคบกับคนที่สองเนี่ย
พี่ผู้ชายคนแรกพยายามที่จะเอาเพื่อนหนูกลับให้ได้
ทักหาเป็นห่วงเป็นใย
แต่พอได้ไปเป็นแฟนจริงแล้วเนี่ยกลับไม่ใส่ใจดูแล
เหมือนที่เรารู้กันทั่วๆไปว่า
โหผู้ชายพอหลังจากนั้นไม่นานก็
ไม้เบื่อไม้เมาทะเลาะกันประมาณนี้
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันมากกว่านั้น
มันมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
มันมีการขังเพื่อนหนูไว้ในห้อง
โดยที่ไม่ให้ออกไปไหนกลัวอะไรก็ไม่รู้
โดยเพื่อนหนูก็ต้องออกไปเรียนต้องออกไปทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

วันดีคืนดีเพื่อนหนูติดต่อกลับมา
แล้วก็ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
เนี่ยเขาอยู่ในห้องนี้นะเขาออกไปไหนไม่ได้เลย

หนูก็บอกบอกมาเลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวไปรับเลย
อ่าเขาก็แบบไม่บอก ไม่อะไรไม่เหมือนแบบ อืม
ไม่เป็นไรอยู่ได้เขาผิดเออเหมือนตัวเพื่อนเนี่ยผิดเอง
ผู้ชายไม่ผิดหรอกพยายามเหมือนปกป้องอะค่ะ
หนูก็แบบเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้เป็นใคร

หนูก็แบบทำไมเพื่อนหนูถึงแบบรักเขาได้มากขนาดนี้ อืม
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเขาก็จะโทรมาแบบนี้ทุกครั้ง
อ่ามีการทิ้งเพื่อนหนูไว้ลงข้างทางบ้าง
แล้วก็เหมือนขับรถไปเพื่อนหนูต้องเดินกลับเองอย่างเงี้ย
มันก็เริ่มหนักหนูก็เริ่มแบบจะดีเหรอคิดดีแล้วใช่ไหมที่คบเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
จนวันหนึ่งพ่อแม่เขาก็เริ่มรู้เรื่องค่ะ
พ่อแม่เขาก็เลยบอกว่าอะไหนไหนในเมื่อห้ามไม่ได้แล้ว
แล้วก็สิบเก้า ยี่สิบแล้วมันก็เหมือนเลยวุฒิภาวะมาแล้ว คิดเองได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอืมอืม
ถ้ารักกันจริงก็ทำการมั่นหมายมาขอขมาแล้วก็อยู่ด้วยกันให้มันถูกต้องไป
หลังจากนั้นทางบ้านของฝั่งผู้ชายอะค่ะก็ได้มีการมา มั่นหมาย อื
ได้มีการเป็นมามั่นหมายแบบถูกต้องจิตจะลักษณะ
ก็ไปทำพิธีกันที่สุรินทร์เป็นบ้านของเพื่อนหนู
หลังจากที่ไปมั่นกันเสร็จเนี่ยเพื่อนหนูเนี่ยโดยตัวเพื่อนหนูก็เล่าเหมือนเล่าให้ฟังว่าเหมือน
ทางฝ่ายของผู้ชายไม่อยากมั่นเลยตัวพี่ผู้ชายนะคะแต่ทางบ้านเขาอะดีพ่อแม่ทำให้ทุกอย่าง
แต่ตัวของผู้ชายเองเนี่ยพูดเหมือนประมาณว่าเขาเสียเปรียบ หรือทำกิริยาทุกอย่างที่มันสื่อให้เห็นว่าเขาไม่ได้รักเพื่อนหนูแต่อยากเอาเพื่อนหนูไว้
ไม่อยากให้เพื่อนหนูไปไหน หนูก็งงว่าอ้าวหนูก็บอกเพื่อนหนูว่าทำไมไม่ออกมาจากตรงนั้นอืม
แล้วก็เพื่อนหนูก็คือเป็นคนเก่งคนนึงเรียนหนังสือก็เก่งหน้าตาก็ดีอะค่ะ
ไม่น่ามาแบบมาเสียอนาคตแบบนี้กับผู้ชายแบบนี้หนูก็แบบโอ้ทุกคนค้านหมดค่ะไม่ว่า พ่อแม่หรือใครก็ไม่ฟังใครเลยอืม
หลังจากนั้นก็มีปัญหากันมาเรื่อยค่ะเหมือนเดิมเพื่อนหนูทำงานมาได้เท่าไหร่ก็เหมือนให้พ่อแม่เสร็จก็ต้องมาให้พี่ผู้ชายทางนี้
ซึ่งตัวเขาเองก็ทำงานแต่ไม่เคยมาดูแลเพื่อนหนูเลยเอาเข้าไปอยู่ในบ้านไม่เคยที่จะได้นอนด้วยกันด้วยซ้ำค่ะแบบอยู่กันคนละห้อง
หนูก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นการคบกันแบบไหนรักกัน แบบไหนเหมือนเพื่อนหนูไปรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งผู้ชายคนนี้ทำอะไรก็เพื่อนหนูก็แบบเหมือนรับได้ไปหมดเลย เออ
ระหว่างนั้นก็คือนานๆทีจะได้ติดต่อกันเลยค่ะเพื่อนก็ไม่ค่อยติดต่อกลับมาเลยแต่ก็จะรู้มาปะปายจากแม่เขาบ้างหรือจากตัวเขาที่ติดต่อกลับมาบ้างว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม
จนวันหนึ่งค่ะ เขาก็ได้รู้ข่าวที่มันแบบมันเป็นที่สุดเหมือนที่สุดของผู้หญิงว่า พี่ผู้ชายคนเนี้ยเขาได้ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนนึง อืม
ใช่ซึ่งมันดูเป็นเรื่องที่หนักมากแล้วก็ผู้หญิงทุกคนรับไม่ได้
แต่ในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนไม่ได้บอกหนู
บอกแค่ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นก็เดี๋ยวปรับความเข้าใจกันก็จบ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือเขาดันไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง
แล้วแทนที่เขาจะมาขอโทษเพื่อนหนูหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันกลายเป็นว่าวันนั้นนั่งรถไปด้วยกันเพื่อนหนูบอกว่าเขาจอดรถข้างทาง
เขาก็เปิดกระจกดูดบุหรี่แล้วเขาก็หันมาถามเพื่อนหนูว่า

เพื่อนหนูก็แบบคืออะไรทำไมทำไมพี่เป็นแบบนี้

เขาก็แบบจะเลิกก็ได้ก็รู้ว่าผิด
ถ้าจะไปก็บอกละกันคือไม่มีความ ห่วงใยหรือความรัก อะไรเลยอ่าอืม
พร้อมจะไปตลอดแต่เพื่อนหนูแบบไม่เอาเรามาเริ่มต้นใหม่นะ
ยังไงเพื่อนหนูก็ยังยืนยันที่จะอยู่โดยที่ไม่บอกใครเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็มาทราบจากทีหลัง
หลังจากนั้นเขาก็อยู่ด้วยกันค่ะ
แล้วก็มีญาติของทางพี่ผู้ชายติดต่อมาจากจังหวัดบุรีรัมย์
ว่าคุณยายเนี่ยมีอาการเหมือนปอบเข้า
เพื่อนหนูแม่ของผู้ชายแล้วก็ตัวของพี่ผู้ชายคนนี้
ก็เลยพากันไปที่บุรีรำ
แล้วก็ถามว่าอาการมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าคุณยายเนี่ยปกติเขาจะไปทำนาทุกเช้า
ไปทำงานตื่นมาทำงานเหมือนคนแก่ต่างจังหวัดปกติเลย

แต่ว่าเนี่ยหลังๆมาเนี่ยเดือนนึงละ
พาไปหาหมอปัจจุบันก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่หาย
โดยอาการก็จะเหมือนที่เราเคยพบเห็นที่เคยได้ยินเลยค่ะ
อาการของปอบก็คือ นอนกลางวัน ครับ
นอนไม่ทำอะไรเลย ไม่มี แรง เหมือนไม่มี แรง
แล้วก็ตื่นมากลางคืนเพื่อที่จะกินของสด
เลือดตับเอยอะไรเอยก็คือกินหมดหาอยากกินไปหมด ครับ
เขาก็พาไปโรงพยาบาลหลายแห่งแล้วก็ไม่หาย
ก็เลยลงเหมือนลงมติกันในบ้านว่า
เดี๋ยวจะพาไปหาที่ สำนักสำนักหนึ่ง
ซึ่งเป็นเหมือนสายดำค่ะพี่แจ๊ค ครับ
เขาก็พาตัวของคุณยายเนี่ยขึ้นรถไป
โดยบนรถเนี่ยจะมีแม่ของพี่ผู้ชายเป็นคนขับ
แล้วพี่ผู้ชายกับเพื่อนหนูเนี่ยเป็นคนจับคุณยายไว้
ซึ่งอาการของคุณยายก็คือดิ้นสุดแรงเลยค่ะ
ดิ้นแบบโอ้โหเอาแรงมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วก็เป็นเสียงของผู้หญิง ที่ อืม
แบบเหมือนเสียงวัยรุ่นอย่างหนูอย่างนี้ค่ะ
พูดแบบเอากูไปไหนกูไม่ไปกูไม่ไป
แล้วก็กรี๊ดลั่นรถเลย
เขาก็แบบพยายามจับกันไว้จนไปถึงที่นั่นค่ะ
ที่นั่นที่ไปถึงเนี่ยจะเป็นเหมือนอาสม
ซึ่งอยู่หลังป่าช้าเลยค่ะ
เขาก็พากันเข้าไปโดยเพื่อนหนูเนี่ยบอกว่า
เหมือนอาสมเนี้ยหมอท่านเนี้ย
เขาจะต้องให้เหมือนติดต่อล่วงหน้า

แต่วันนั้นที่ไปคือไม่ได้ติดต่ออะไรเลย

เขาก็เห็นเหมือนเห็นอาการของคุณยายมาแต่ไกลแล้ว

เขาก็ดิ้นคุณยายก็ดิ้นสุดแรงเลยค่ะ

หมอคนนี้เขาก็ดึงกระชากคุณยาย
แล้วก็เหมือนดันลงไปกับพื้นนะคะ

ก็เลยได้มารู้ว่าคุณยายพูดว่า
กูจะเอามันมันด่ากู

ก็ต้องย้อนกลับไปที่บ้านของคุณยายในหมู่บ้านนั้นค่ะ
มันจะมีบ้านหลังนึงที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาจะเรียกบ้านนี้ว่าเป็นบ้านของปอบ
โดยที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่ง

เหมือนพูดท้าทายแล้วก็ด่าทอเอาไว้
มันก็เลยอาจจะเป็นการที่เขามาเข้าคุณยายกลับ
จนหมอคนนี้เขาก็เอาเท้าอะค่ะ

แล้วก็เอาคล้ายก้อนหิน
แต่ก็ไม่ใช่เพื่อนหนูบอกนะคะ
เป็นเอ่อวงลี
เป็นลีลีสีดำค่ะ
แล้วก็มียันมีอะไรเขียนอยู่บนนั้นมากมาย
ก็เอาไปแปะอยู่ที่หน้าผากของคุณยาย
แล้วคุณยายก็กรี๊ดแล้วก็สลบไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็เหมือนจะจบเรื่อง
หมอเนี่ยก็บอกให้พาตัวคุณยายกลับ
แต่ก่อนกลับเนี่ยอยู่ดีหมอคนนี้เขาก็เดินมา
แล้วก็ชี้ที่เพื่อนหนูแล้วก็พูดว่า
อีเนี่ยมันบุญสูง อยู่กับมึงไม่ได้หรอกอืม
ก็คือชี้มาจากทางพี่ผู้ชาย อ่า
เพื่อนหนูก็แบบทำไมคืออะไร
เหมือนในใจก็เถียงว่าทำไมอยู่ไม่ได้
ก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาบอกเดี๋ยวมึงต้องกลับมาหากู
มึงเชื่อกูเขาก็พูดแบบนี้
หลังจากนั้นที่คุณแม่พากลับไปเนี่ย
คุณแม่ของพี่ผู้ชายพาคุณยายกลับบ้านไป
คุณยายก็อาการดีขึ้นตามลำดับ
สามารถไปทำงานทำอะไรได้
แต่ว่าวันนั้นที่ไปส่งคุณยายที่บ้านเนี่ย
ท่านหลับไปเลยวันหนึ่งเต็มค่ะ
แบบวันกับอีกข้ามมาอีกวันหนึ่งเลย

โดยที่คุณแม่เพื่อนหนูแล้วก็แฟนของเพื่อนเนี่ย

ก็เลยทำให้เหมือนคุณแม่เนี่ยเขาเชื่อว่า
อุ๊ยหมอคนนี้เขาเขาจริงเขาของจริงเขาทำได้จริง
ก็เลยคุยกับเพื่อนหนูแล้วก็ลูกของเขาว่า
เรากลับไปหาเขาอีกครั้งไหม
ไปให้เขาลงนงลงนะหน้าทองให้ชีวิตจะได้ดีขึ้น
เพื่อนหนูก็อ่าได้ค่ะก็ไม่มีปัญหา
ก็เลยพากันกลับไปที่อาสมนั้นอีกครั้งหนึ่ง
พอไปถึงค่ะท่านก็ให้นั่งลงต่อหน้า

อีเนี่ยบุญสูง มันจะดึงลูกมึง ให้สูงขึ้น
แต่ลูกมึงมันต่ำพูดใส่แม่เขา
แม่เขาบอกทำยังไงได้บ้างคะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แบบมึงไปหยิบใบไม้มา
ก็ให้เพื่อนหนูกับแฟนเขาไปหยิบใบไม้มา

ก็ควรที่จะเดินไปด้วยกันไปหาด้วยกันเอาอะไรดีอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าพอเดินออกไปถึงประตูเนี่ย

เพื่อนหนูก็ไปหยิบเอายอดของใบไม้มา

เขาดันไปหยิบใบล่างสุดที่เกือบจะติดลากมาเลย
เขาก็เดินขึ้นมาแล้วก็วางใส่พานให้หมอคนนี้ดู
เขาก็บอกว่าเนี่ยแค่หยิบก็รู้แล้วว่าใครสูงใครต่ำ อืม
แต่มันจะช่วยมึงแต่มันจะไม่อยู่กับมึง

ถ้าอยากให้มึงสองคนอยู่ด้วยกันอะ

ก็หมายความว่าถ้าจะไปเรียนก็ต้องเรียนที่เดียวกัน
ทำงานก็ต้องทำงานที่เดียวกัน
อีเนี่ยถึงจะไม่ไปไหนก็คือเพื่อนหนู
เขาก็เลยเหมือนตัวคุณแม่ค่ะ
ก็เลยถามว่าทำยังไงได้บ้างให้เขาแบบรักกัน
ผ่านไปด้วยดีโตไปด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวกูลงนะให้
ซึ่งลงนะในความรู้สึกหนูและเพื่อนตอนนั้นนะคะ
เพื่อนก็บอกว่าเข้าใจว่าเป็นการเหมือนเอาทองเอาเทียนมาเขียนที่หน้า

เขาเอาไอ้ก้อนหินก้อนเดิมเนี่ย
ที่บอกว่าเอาไปแปะหน้าผากของคุณยาย
เอาขึ้นมาแล้วเอามาแปะหน้าผากของเพื่อนหนู
แล้วก็ท่องคาถาวนมาที่หน้าที่แก้มสองข้างแล้วก็ที่คางที่ปาก
แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วก็ท่องอะไรก็ไม่รู้
เพื่อนหนูก็เริ่มสงสัยว่านี่มันคือการลงนะเหรอ

อ่าเขาบอกเดี๋ยวลงแยกให้เขาพูดแบบนี้
เหมือนสองคนนี้ลงด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวจะลงแยกให้
เขาก็ทำแบบนี้กับพี่ผู้ชายอีกคนเหมือนกัน
พอทำเสร็จปุ๊บก็พากันกลับค่ะ
ซึ่งพิธีตอนนั้นมันอาจจะเยอะกว่านี้แต่หนูก็จำได้คร่าวนะคะ
เขาก็พากันกลับ กลับมาที่สมุทรปาการ

เพื่อนหนูก็ทำงานกลับมาก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนไม่ค่อยได้เจออะไร
ทะเลาะกันหนักทุกครั้งแต่มันแปลกตรงที่
เพื่อนหนูบอกว่าเขาจะได้ยินเหมือนเสียงในหัวค่ะ
เป็นเสียงผู้หญิง จะพูดทุกครั้งไม่ว่าแฟนเขาแบบเอาเงินมาสิ
ก็จะแบบมีเสียงแบบให้มันมึงให้มันสิมึงให้มัน
หรือโกรธกันก็จะแบบมึงดีกับมันมึงเชื่อมันมึงฟังมันอยู่อย่างเงี้ยตลอด
มันคอยเป่าหูคอยสั่งตลอดเวลา ใช่ค่ะ
เพื่อนหนูก็เริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วแบบมันคือจิตใต้สำนึกของเราหรือว่ามันคืออะไร
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนหนูกับหนูเหมือนขาดการติดต่อกันไปเลย
นานทีเดือนนึงจะมาคุยกันครั้งหนึ่งอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊ค
แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ติดต่อยากอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเฟสหรือเบอร์โทรจะติดต่อยากมาก
อยู่กับทางบ้านผู้ชายอย่างเดียวเลยพ่อแม่ก็ติดต่อยาก
จนเขาเหมือนเขาไม่ไหวเองในตัวของเขาว่าแบบเหมือนมันได้ยินอย่างนี้ทุกวันนะคะทุกครั้ง
มันก็เลยทำให้เขาจิตตกแล้วเขาก็แบบทำยังไงดีเหมือนพูดกับตัวเอง
เขาก็บอกกับหนูว่าเขาก็เลยสวดมนต์
สวดมนต์เหมือนสวดมนต์ก่อนนอนนะคะพี่แจ๊ คแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็แบบ อืม
ขอให้พ่อให้แม่ช่วยหนูด้วยนะหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาก็เลยยกหูโทรศัพท์โทรหาพ่อกับแม่
พอแค่ได้ยินพ่อกับแม่ฮัลโหลเท่านั้นแหละค่ะร้องไห้เลย
แล้วก็แบบพ่อจ๋าแม่จ๋ามารับหนูหน่อยอะไรประมาณนี้เลย
ซึ่งวันที่ออกจากบ้านหลังนั้นมาเนี่ย เพื่อนหนูก็เก็บเสื้อผ้ามาประมาณหนึ่ง อะประมาณหนึ่ง อืม
แล้วก็ระหว่างที่กำลังจะออกเนี่ยผู้ชายไม่มีการฉุดลั้งใดๆเลยนะคะ อืม
ไม่มีการยื้อไม่มีการอะไรทั้งสิ้นแบบอยากจะไปก็ไปไม่ได้สนใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีแต่แม่ของเขาที่แบบเออหนูคุยกันก่อนสิแม่อุตส่าห์ผูกดวงให้

เพื่อนหนูก็อะไรนะคะแบบแม่เขาแบบแม่อุตส่าห์พาไปลงนงลงนะให้อยู่ด้วยกันหนูคุยกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนหนูก็แบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยแต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วเขาอยากไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาสักพักอะไรประมาณนี้ค่ะ ครับ
เขาก็เลยออกมากับพ่อกับแม่เขาหลังจากที่กลับมาบ้านของพ่อกับแม่เขาก็เลยให้เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้เป็นอะไรแต่หนูแค่รู้สึกว่าเหมือนชีวิตเขาอะทั้งชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ค่ะพี่แจ๊ค
มันเกินไปกว่าคนปกติเหมือนเรื่องทั้งหมดเรื่องที่บ้านเรื่องอะไรไม่มีผลต่อเขาแต่กับผู้ชายคนนี้จะมีผลต่อเขาตลอด
ไม่ว่าจะไปขอพรที่ไหนศาลเล็กวัดใหญ่ก็จะพูดประโยคเดิมว่าขอให้ได้อยู่กับผู้ชายคนนี้ขอให้ได้คู่กับผู้ชายคนนี้อยู่ตลอดเวลา ครับ
ซึ่งพ่อกับแม่ก็เลยแบบทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเขาแบบเขาไม่รู้เขารู้แค่ว่าเขาอยากอยู่กับผู้ชายคนนี้
ทั้งที่ไม่มีอะไรดีเลยด้วยซ้ำแต่เขาก็เหมือนอยากจะอยู่ยอมรับทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นร้ายแรงแค่ไหน
เขาก็เล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่าปีแรกที่เขาคบกันเนี่ย หลังจากที่ได้มีการกลับมาติดต่อกันเนี่ยเขาได้พากันไปเขาคิชกูฏ อืม
ครั้งแรกที่เขาไปเขาเดินขึ้นเขาไปเนี่ย
ซึ่งคนเราเป็นคู่รักก็ควรเดินด้วยกันใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
แต่เขากลับเดินแยกเหมือนเดินไม่สนใจกัน
เขาก็ไปเดินกับเพื่อนเขา อ่าเพื่อนหนูก็เดินของเพื่อนหนู ต่างคนต่างเดิน อืม
แล้วตรงโค้งที่จะขึ้นไปผูกผ้าค่ะ
มันจะมีเหมือนโค้งเว้าลึกไปนิดนึง
เพื่อนหนูก็บอกว่าเขาหันไปเห็นยายคนนึงนั่งอยู่ที่เหมือนเหมือนเป็นสาราเล็ก
เขาก็เลยเดินเข้าไปถามว่าคุณยายนั่งทำอะไรคะ
คุณยายก็บอกว่ายายดูดวงอยากดูกับยายไหม

ยายเขาก็บอกเอามือมาสิเขาก็เอามือเพื่อนหนูไปดู
เพื่อนหนูก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือไม่ได้มองหน้ายายเลยนะคะ
จำไม่ได้เลยว่าใส่ชุดอะไรเป็นแบบไหนแต่รู้ว่ามือเขาเนี่ยเย็นมาก
แล้วก็เป็นมือที่ดำแบบเหมือนคนทำนาทำไล่จับดินจับทรายอะค่ะ
เล็บดำดำเขาก็พูดกับเพื่อนหนูมาว่า เอ็งอะมีคู่นะ แต่คู่มาตอน

ก็เขาก็บอกว่าแต่คนตอนเนี้ยมันเป็นกรรม

เพื่อนหนูก็อ๋อค่ะเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าเราอะเป็นบ้านนะเป็นหลังคาบ้าน
แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่มีตัวบ้านให้เราหรอกเขามีแต่เสา

เพื่อนหนูก็อ๋อค่ะค่ะระหว่างคุยเหมือนยังคุยได้ไม่ทันรู้เรื่องรู้ราวอะไรจบเลยค่ะ
ก็มีคนเรียกก็คือเพื่อนที่มากับพวกพี่เขาก็เรียกแบบหนูไปทำอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนหนูก็เลยลุกขึ้นมาอ๋อค่ะพอดีหนูไปดูดวงกับ หันไปคือไม่เจอใครแล้ว

เพื่อนหนูก็เลยแบบอะโอ้พยายามแบบข่มใจตัวเองว่าไม่มีอะไรหรอกก็เลยพากันไปผูกผ้า

แต่การผูกผ้าของเพื่อนหนูเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะที่ไหนเขาก็เขียนชื่อเขาแล้วก็แฟนเขา
ตามด้วยคำว่าอยากอยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วก็อยากจะมาให้ครบสามครั้ง

ซึ่งสิ่งนี้เป็นความเชื่อของเพื่อนหนูซึ่งหนูก็ได้เพิ่งเพิ่งเหมือนเพิ่งได้รับรู้ว่า
ถ้าเราขออะไรที่เขาเนี่ยถ้าไปครบสามครั้งจะสำลิดผล

ค่ะ เพื่อนหนูก็เลยบอกอธิษฐานไว้ว่าจะมาให้ครบสามปีสามครั้ง
หลังจากนั้นก็ลงมาค่ะเพื่อนหนูก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในหัวเหมือนคิดอยู่ตลอดว่า
เอ่อเนื้อคู่ตอนสิบเจ็ดหรือว่าจะเป็นพี่ผู้ชายคนที่สองคนนั้น
หรือไม่ใช่คนนี้อะไรแบบเนี้ย แต่เขาก็ฝืนเหมือนฝืนชะตาแหละค่ะอืมอืม
ว่าแบบยังไงก็ยังอยากอยู่กับคนนี้อยู่ดีนั่นคือครั้งแรก
จนมาปีที่สองเขาก็ได้ขึ้นไปอีกค่ะ ครั้งนี้เขาก็พยายามหาคุณยายคนนี้
ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่มีใครเห็นแล้วเขาลงมาเนี่ยเขาก็พยายามหา
เหมือนถามหาจากทุกคนนะคะว่ามีใครเห็นไหมมีใครเห็นไหม
หนูเคยไปอย่างนี้ค่ะเขากลับมาเขาก็มาถามหนูว่า
เคยเห็นไหมคุณยายคนนี้เคย เห็นไหมอะไรเงี้ย อืม
หนูบอกหนูไม่เคยไม่มีนะใครจะไปนั่งทำอะไรตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ ครับ
เขาก็บอกว่าครั้งที่สองที่เขาไปเนี่ยมันเหมือนมีคนเตือน
ว่าแบบอย่าไปเลยตั้งแต่แรกเขาก็ดื้อที่จะไป
พอไปเนี่ยมันจะเหมือนเขาเปลี่ยนแบบอะค่ะในการเดินขึ้นเขา
ก็คือจะต้องให้วนถ้ำอะไรสักอย่างสามรอบ อืม
แล้วก็ถึงจะขึ้นไปผูกผ้าแดงได้โดยที่ต้องถอดรองเท้า ครับ
แต่เพื่อนหนูเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ถอดซึ่งก็ไม่รู้ทำไม
ทั้งที่ทุกคนอื่นถอดทำไมเพื่อนหนูถึงแบบไม่ดูเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าในใจตอนนั้นทำไมถึงไม่ดูคนอื่น
ก็เดินวนเขาแบบไล่ไปถอดรองเท้าคนดูแลค่ะ
เขาบอกไปถอดรองเท้าก่อนหนูแล้วค่อยมาเดินใหม่ อืม
เพื่อนหนูก็วนไปถอดรองเท้าแล้วก็มาวนใหม่
เขาก็เลยเหมือนแซวว่าโอ๊ยไม่ได้เดินกับแฟนอย่างเงี้ย
ปีหน้าไม่ได้มาด้วยกันแล้วมั้ง
อ่าเพื่อนหนูก็แบบคิดว่าเขาคงแซวเล่นก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็เดินขึ้นไปทำเหมือนเดิมค่ะ
เขียนชื่อแล้วก็เขียนเอาไว้ว่า ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไป
แล้วก็จะมาให้ครบสามครั้ง หลังจากที่ไปครั้งที่สอง
ก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นแบบที่หนูเล่าไป อืม
พี่ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะพูดเหมือนพูดตลอดว่าแบบไม่ต้องไปให้ครบสามครั้งหรอก

เหมือนเขาแบบว่าพยายามขับไล่เพื่อนหนูตลอดแต่ทุกครั้งที่เพื่อนหนูออกมา
เขาก็จะพยายามตามกลับไปในทุกครั้ง ครับ
หลังจากนั้นพ่อกับแม่เขาก็เลยแบบเอ้ยงั้นไปอาบน้ำมนต์ดีกว่า
ไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรแต่พาไปอาบน้ำมนต์ดีกว่าก็ไปที่วัดค่ะ
แล้วพ่อกับแม่เขาก็กลัวแบบเพื่อนหนูจิตใจแบบไม่ค่อยโอเคเนาะ

ก็มาอยู่กับหนูอยู่นานเลยค่ะพี่แจ๊คก็อยู่ด้วยกัน
เขาก็แบบร้องไห้เหมือนคนแบบ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เหมือนแค่ผู้ชายคนนี้ส่งรูปแมวที่บ้านมา
ก็คือแบบอยากกลับไปหาเขาแล้วแบบพาไปหน่อยได้ไหม
อยากไปคุยทำไมเขาไม่คุยหนูก็เลยบอกว่าถ้าเขาอยากคุย

เนี่ยหนูไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันแปลกเกินไปแล้วที่จะแบบ
ที่จะเหมือนรักเขาอยู่ข้างเดียวแล้วเขาไม่ได้เคยทำอะไรดีให้ด้วย
ทำไมถึงต้องรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยตอนนั้นหนูยังไม่ทราบเรื่องเขา
เรื่องผูกอะไรทั้งนั้นเลยค่ะไม่รู้เรื่องเลย
รู้แค่ว่าเพื่อนหนูเนี่ยรักเขาจังเลย
หลังจากนั้นก็เหมือนแบบเหมือนคนนอนไม่หลับทุกคืนอะค่ะ
เหมือนเขามีเหมือนเดิมก็คือเหมือนมาเป่าหัวแบบให้กลับไป
กลับไปสิกลับไปมาอยู่นี่ทำไมก็พยายามจะหาทางกลับอยู่ตลอด
แบบจะออกไปซื้อของคนเดียวบ้างจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบห้ามตลอด
จนถึงวันที่หนูเองน่ะจะชอบเช็คดวงหรือแบบดูดวงทุกสามเดือน
หรือมีเรื่องไม่สบายใจหนูก็จะให้อาจารย์ที่หนูเคารพเนี่ย
เปิดไพ่ให้ครับวันนั้นหนูก็เลยเออลองเปิดไพ่ไหมล่ะ
จะได้รู้เผื่อมีอะไรติดขัดจะได้รู้ว่าแบบเนี่ยคู่หรือเปล่า
ถึงไปไหนไม่ได้ขนาดนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาแบบเออเออก็ได้ ก็เลยโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์หาอาจารย์ที่หนูเคยดูก็คือ
ตั้งแต่พิศวาสมนต์ดำก็คือถามท่านว่าแบบอะให้วันเดือนปีเกิดนู่นนี่นั่น
ท่านก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน โดยที่ยังไม่ต้องถามอะไรเลยนะคะ ครับ
พอพอท่านเปิดมาเนี่ยท่านก็พูดว่า ไปสัญญาว่าอะไรไว้ อืม
ทั้งที่ต่ำและที่สูง ต่ำที่สุดและสูงที่สุดเขาพูด แบบนี้ อืม อืม อืม
เท่านั้นแหละเพื่อนหนูร้องไห้เลยซึ่งตอนนั้นก็คือเปิดลำโพงฟังด้วยกันนะคะ
ซึ่งหนูเนี่ยยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรใดทั้งสิ้นเลยมารู้เอาทีหลังว่าอ๋อ
มันเป็นแบบนี้เขาก็ร้องไห้เลยท่านก็เลยบอกว่าอะให้ทำตามนี้นะ
ไปจุดทูบนะบอกกลางแจ้งให้ถอนคำสัญญาทุกอย่างเลยนะ
แล้วก็ไปไหว้วัดนั้นทำนู่นทำนี่ท่านก็บอกมาเป็นขั้นตอนค่ะ อืม
เพื่อนหนูก็ค่ะค่ะค่ะหนูตัวหนูเองเนี่ยก็พาเพื่อนทำทุกอย่างเลย
เพื่อที่จะให้มันดีขึ้น หลังจากนั้นตั้งแต่ทำอะค่ะ อืม
เหมือนทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นเพื่อนหนูเริ่มไม่ได้ยินเสียงอะไรละ เออ
เริ่มแบบว่าเหมือนเป็นคนปกติขึ้นมาแล้วไม่ร้องไห้ไม่อะไร
ก็แค่มีเศร้าๆบ้างที่แบบว่าเออเพิ่งเลิกกันไปประมาณนี้
จนเวลาผ่านไปค่ะพี่ผู้ชายก็พยายามติดต่อกลับมา
แต่เหมือนว่าความรู้สึกเพื่อนหนูเนี่ยหลังจากที่ได้ทำการเหมือนชะล้างทุกอย่างไปแล้วเนี่ย
มันรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วมัน ไม่ได้อยากกลับไปแล้ว
ใช่มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่อยากคุย ไม่อยากตอบ อืม อืม
ตอบแค่เท่าที่เรื่องที่จำเป็น เพราะว่าสิ่งที่เขาทำไว้มันหนักจังเลย
ทำไมฉันถึงทนอะไรแบบนี้ได้มากขนาดนี้จังเลย อ่า
เพื่อนหนูก็รู้สึกแบบนี้ หนูก็เลยแบบเออก็ดีแล้วที่หลุดพ้นมาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม
ก็ได้เริ่มคุยกับผู้ชายคนที่สามก็คือแฟนใหม่อีกคนนึง ครับ
ซึ่งพี่คนนี้หนูก็เลยบอกว่าคนนี้หนูขอช่วยตัดสินใจนะ
เพราะว่าอย่างคนแรกเนี่ยตั้งเท่าที่คบกันมาหนูเคยเจอหน้าเขาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อืม
ไม่เคยพบอีกเลยไม่เคยคุยด้วยแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเขานิสัยใจคอเป็นยังไง ครับ
คนนี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่ามาแถวบ้านหนูอะค่ะก็ได้มาคุยกันได้มาศึกษาดูใจกันใหม่
ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมละ ก็โตกันละหนูก็เออเพื่อนก็น่าจะติดตัดสินใจเองได้นะอะไรเงี้ยอืม
เขาก็ได้ทำการเหมือนดูใจกันไปเรื่อยๆค่ะจนตัดสินใจคบกัน พ อืม
ตัดสินใจคบกันเนี่ย วันหนึ่งเขาก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ
พี่ผู้ชายคนแรกเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อกลับมาตลอดเวลา อืม
แต่กลายเป็นว่าเพื่อนหนูเนี่ยขยักแขยงเขาไปเลย
เขาแบบเขารู้สึกว่าแบบไม่โอเคเลยกับผู้ชายคนนี้ จนวันหนึ่งพี่ผู้ชายคนเนี้ย
ก็ได้ติดต่อกลับมาอีกครั้งนึงว่าจะส่งของทุกอย่าง
กลับไปให้เหมือนเขาก็จะหยุดจะพอแล้ว อืม อืม
เพื่อนหนูก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็ขับรถไปกับแฟนคนใหม่เขา

ก็ขับรถเพื่อที่จะไปส่งเขาที่บ้านค่ะไปส่งที่บ้านเพื่อนหนู
แต่ระหว่างที่ส่งเสร็จเนี่ยเพื่อนบ้านก็ออกมาบอกเพื่อนหนูว่า
เฮ้ยพี่เห็นอะเป็นผู้หญิงอะนั่งอยู่บนหลังคารถ อืม

เพื่อนหนูก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรีบโทรไปหาแฟนของเขา
ซึ่งแฟนของเขาในตอนนั้นเนี่ยก็คือกลับไปถึงบ้านแล้ว
แฟนของเขาพูดประโยคเดียวกันเลยว่าเฮ้ยเพื่อนพี่ก็เห็น

ใช่โดนทักเหมือนกันผู้หญิงเหมือนกันนั่งอยู่ที่เดียวกัน
เพื่อนหนูกับแฟนเพื่อนหนูก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีมันคือเกิดอะไรขึ้น
เพราะรถเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพิ่งออกมาเลยเพิ่งออกรถคันนี้มาเลย
ใช้แบบยังไม่ได้ไม่ถึงเดือนเลยในตอนนั้นนะคะ
ทีนี้เขาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออเดี๋ยวต้องไปทำบุญทำอะไรกันแล้วแหละ
แต่เดี๋ยวหาวันว่างนะก็ยังไม่ได้ไปเลยในทันที
หลังจากวันนั้นค่ะพี่ผู้ชายก็ได้ไปเตะบอล
เตะบอลกับเพื่อนเล่นเหมือนทั่วไปเลย
อยู่ดีๆเขาบอกว่าเขาสะดุดอะไรก็ไม่รู้ล้ม
ขาหักค่ะพี่แจ๊ค หักเลยหักแบบต้องผ่าตัด ฮะ
ไม่ได้หักแค่แบบอักเสบหรือแพง
แต่พอไปหาหมอหมอบอกต้องผ่าตัดนะครับ
ต้องผ่าตัดแล้วพักฟื้นอีกเป็นเดือนเป็นแบบเกือบครึ่งปีเลย
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเกี่ยว
ก็เลยรีบพากันไปเนี่ยไปอาบน้ำมนต์
แล้วก็ไปเจิมรถทำอะไรให้มันถูกต้อง
หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
พี่ผู้ชายคนนี้เขาก็ดูแลเพื่อนหนูดีมาตลอด
คนแรกก็พยายามที่ยังจะติดต่อกลับมาอยู่ตลอด
ทั้งทางเขาและทางพ่อแม่เขาอย่างนี้ค่ะ
แต่เหมือนเพื่อนหนูในตอนนี้ในปัจจุบันคือ
ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็แบบรู้สึกแค่ว่า
ทำไมตอนนั้นฉันถึงยอมผู้ชายคนนี้แล้วติดกันมาตั้งแต่ สิบห้า จน ยี่สิบ กว่ากว่าเนี่ย

มันเป็นความรักของอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนหนูก็ใช้ชีวิตได้แบบปกติโดยที่ไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะ

มันคือกรรม มันคือกรรมสัมพันธ์ เรื่องเนี้ย มัน มันคือกรรมสัมพันธ์ล้วนๆเลยนะ ใช่ ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าพบไหนภูมิไหนชาติไหน
ทั้งคู่เคยทำอะไรกันไว้บ้าง
แต่เหมือนชาตินี้เหมือนผู้ชายคือเจ้ากรรมนายเวร

แล้วผู้หญิงก็เหมือนจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไม่ได้
ของก็ไม่ได้โดนทำ ใช่ค่ะมันเหมือนทุกอย่างมันเป็นสองแง่สองงามไปหมด มัน
มันก้ำก้ำกึ่งกึ่ง เหมือนจะโดนของ แต่มันก็ไม่ได้โดนของ ใช่ค่ะ
เหมือนตัวเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรสมัครใจที่จะไปผูกดวงหรือไปทำอะไรกับฝ่ายนั้นเอง
โดยที่ฝ่ายนั้นเขาไม่ได้ทำใส่
ที่สำคัญคือมันมีตัวแปลคือเสียงที่เพื่อนหนูได้ยิน
เสียงผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร ทำไมก็ถึงต้องมาคอยบงการให้กลับไปหาผู้ชายคนนี้ตลอดเวลา
ถ้าเรามองถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรโอเคผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเพื่อนหนูนี่แหละ
แต่ถ้ามันมีตัวแปลตรงนี้มันอาจจะมีข้อมูลเชิงลึก
ที่ทุกวันนี้มันยังคงเป็นความลับอยู่

ต้องเพราะมันเหมือนมีคนนี้สิ่งสิ่งนี้คอยบงการอยู่

เป็นคนที่เรียกหน้าโรงเรียนในทุกวัน
ทุกวันทุกวัน เป็น คน เป็น เสียงเดียวกัน เจ้ากรรม นายเวร ส่วนหนึ่ง
แต่ เหตุผลที่หนูแบบคาใจก็คือ
ทำไมถึงไม่จีบตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ
ทำไมถึงเว้นระยะไปตั้งเป็นเดือน
แล้วค่อยทักเฟซบุ๊กมาหาเพื่อนหนู

เขารอดูผลในสิ่งที่เขาทำ

แต่เขาอาจจะรอดูผลว่า

ถ้ามีอาการมีอาการเข้าเขาเข้าแก๊ป
เขาถึงค่อยเข้ามาในชีวิตไง
แล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องลักษณะแบบนี้

แค่อยากจะเอามาครอบครอง
ทำเหมือนเป็นสิ่งของอะ ตัวเชื่อมตัวหนึ่ง
ที่อาจจะ อาจจะนะคะ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่า อื ม
การงานทางบ้านอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าต้องบอกว่ามันไม่มีไม่มีวันไหนหรือว่าไม่มีตอนไหนที่หนูได้คุยกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่า
เขามอบความรักที่เป็นรักให้เพื่อนหนูดูแลก็ไม่ ดูแลอะไรก็ไม่เลยแบบโหมัน
แล้วตัวแปรสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคำนี้มันแวบเข้ามาในหัวคือผมไม่ได้ ว่าอะไรทางผู้หลักผู้ใหญ่นะ
คุณแม่ฝ่ายชายเขาหลุดมาคำนึงไงว่าเนี่ยเขาอุตส่าห์ไปผูกดวงให้
เขาอุตส่าห์ไปทำอะไรให้ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างที่เฟิร์นบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยเขากำลังหาใครสักคนหนึ่ง มาเป็นเหมือนกับคอยตัวเสริมดวงลูกตัวเอง ใช่ค่ะ
ให้ดูสูงขึ้น เพื่อนหนูก็คิดแบบนั้นในตอนที่เล่าให้หนูฟัง
เพราะว่ามันเคยมีอย่างนี้ครับสมมุติว่าคนที่จะคบกันอะ
ถ้าดวงสมพงษ์กันถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกื้อหนุนกัน
มันจะยิ่งแบบพุ่งพุ่งพุ่งปี๊ดเลยนะเขาอาจจะดูมาแล้ว
คนนี้ดวงเช็คมาแล้วถูกฉลกกับลูก
ใช่ ก็เลยหาวิธีการสักอย่างหนึ่งแล้วทำ
มันเป็นการสร้างกรรมอย่างหนึ่งนะ ใช่เออนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องเนี้ย
จุดจบของคนถ้าเขาทำมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย ไอ้เรื่องลักษณะแบบนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะนิยายนะ ใช่
ชีวิตจริงมันมีจริง มันเหมือนมันลึกซึ้งมาก
บางอย่างเราก็ไม่อาจรู้ได้ ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นใจของคนเนี่ยน่ากลัวที่สุด
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของน้องเฟิร์นนะ โอ้ขอบคุณมากๆ ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่าเล่าไม่มีสะดุดเลย ขอบคุณค่ะ
แม้แต่ผิดคำนึงก็ไม่มีเฮ้ยทำให้แบบเออรู้สึกว่าเนี่ยคือ
คนที่เขาอยากจะมาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบคุณน้องเฟิร์นนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเรานั้นกำลังรอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่
แล้วก็รอเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการของเราครับ
และในสัปดาห์หน้าครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลแบบนี้นี่แหละครับ
แล้วก็รวมไปถึงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
และวันนี้พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปแล้วนะครับ

ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

รับรองว่าเข้มข้นไม่แพ้เท่าสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ
ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ ถ้ายังรับ
ชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบไทยๆและหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ